จะได้ยินแต่ว่ายากูซ่า รอบนี้เมาแล้วซ่า อ่า
หนุ่มวัยสามสิบปีค่ะเมาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านเนี่ย
เป็นร้านอาหารสุดท้ายคุณผู้ชมดูดีๆนะคะโอ้โห ใช้เท้าถีบมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมถนน
ล้มไปห้าคันรวดคือแบบอุ้ยคนในร้านก็งงอะสิคะ
เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็งงเหมือนกันว่าเอ้าจอดอยู่ดีๆแล้วโมโหอะไรให้มอเตอร์ไซค์
ขับรถมาวงจรปิดก็แบบบันทึกภาพนาทีเกิดเหตุแล้วก็เป็นหลักฐานมัดตัวไว้ได้เลยนะ
ว่าคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ใช้เท้าไปถีบมอเตอร์ไซค์คนอื่นเขา
จนล้มพังเสียหายอยู่แบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าอ่า
ร้านอาหารบุรพาวิถีซึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองสักสี่ทุ่มครึ่ง
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
ทางเจ้าของร้านอาหารบริเวณจุดเกิดเหตุเขาก็เลยมีการเรียกเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
ที่แบบพังเสียหายห้าคันเนี่ยค่ะออกมาคุยกับตัวผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าหลังจากชนเสร็จคือไม่ได้ชนสิ
หลังจากที่เขาใช้เท้าถีบเสร็จตัวคนก่อเหตุยังอยู่นะคะ
ตัวเจ้าของร้านก็เลยมีการเรียกตัวคนเจ้าของรถต่างออกมาคุย
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายบังคมศรีนำบังวัยสามสิบปี
เขาอยู่ในอาการเมาแป๋แบบเมาแบบอย่างหนักเลยอะ
แล้วก็พูดคุยไม่รู้เรื่องแถมยังไม่อยากจะจ่ายเงินค่าเสียหายด้วยนะคะ
แล้วมีการพูดว่าผมขี่รถมาเฉยก็ไม่ได้ชนอะไรนี่
อ้าวคุณไม่ได้ชนแต่ว่าคุณใช้เท้าไปถีบมอเตอร์ไซค์เขาอะค่ะ
ขณะที่ด้านหนึ่งในผู้เสียหายคือนางสาววันวิสาวัย ยี่สิบสี่ ปี
บอกว่ามอเตอร์ไซค์เธอที่เป็นหนึ่งในคันที่แบบถูกถีบล้มอะ
เธอเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะคะออกรถมาใหม่เลย
แต่สุดท้ายก็โดนผู้เสียหายถีบจนกระทั่งกระจกไฟหน้าแตก
ทีนี้ตัวผู้เสียหายบอกว่าเฮ้ยกระจกไฟหน้าแตกแบบนี้
ก็เลยขอชดเชยค่าเสียหายจากตัวคนก่อเหตุหน่อยสักเจ็ดพัน
แต่คนก่อเหตุต่อลองนะคะแหมต่อเก่งซะด้วย
ผู้เสียหายเรียกเจ็ดพันคนก่อเหตุบอกว่าขอจ่ายห้าพันได้ไหม
ลดไปสักสองพันอะ ต่อลองต่อลอง
เพราะว่าก็มอเตอร์ไซค์ของคุณไฟหน้าแตกอยู่แล้ว

แล้วคุณไปรู้ได้ยังไง นั่นน่ะสิ
แต่ผู้เสียหายเขายืนยันว่ารถเขาเพิ่งถอยมาใหม่
สุดท้ายผู้เสียหายทั้งหมดไม่ยอมนะคะ
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุก็มีท่าทีแบบเจรจาไม่ลงตัว

ก็เลยมีการเป่าแอลกอฮอล์คนก่อเหตุหน่อย
โอ้โหพี่ก๊อฟพุ่งไปที่หนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เมาค่ะเมาแบบไม่ต้องสืบ
หลักฐานทางสำนวนคดีแบบนี้ประกอบไปเลยนะคะ

ทีนี้ระหว่างที่มีการเจรจากันอยู่ที่โรงพักค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยค่าเสียหายสักประมาณหมื่นบาท
ในขณะที่คนก่อเหตุก็ยังไม่ลดลาวาสอกเรื่องของการต่อราคานะ

คนก่อเหตุบอกเอาขอลดได้ไหมอะขอลดลงอีกได้หรือเปล่า

เบื้องต้นหลังจากนี้ก็คงดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนเรื่องความเสียหายต่างก็ต้องมีการชดใช้ด้วยนะคะ
เมาแล้วจะไปถีบรถชาวบ้านเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ